ที่อุดรธานีไปกันหน่อยวังนาคินดินแดนพญานคราช
เขาบอกว่าไปเจอกับนาคน้อยมาแวว

เพราะว่าวันออกสลากแบบนี้คนมากันแบบว่าเพิ่มเติม

ที่บริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาคราช

เหล่าบรรดาผู้มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาค
มากันตรงนี้แล้วตั้งโต๊ะบวงสวงก็หลายโต๊ะนะ
เขาบอกว่ามีโต๊ะหนึ่งมาแต่เช้ามาก่อนใครเขาเลย
มาจับมาจองพื้นที่เอาไว้เพื่อจะมาแก้บนครับ
ถามหน่อยสิแก้บนเรื่องอะไรอันนี้นางน้อยโผล่มาแล้วนะ
แก้บนเรื่องการที่ว่าไม่อยากไปต่างประเทศ
คนเรามันก็มีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะน้องใบตองคุณชิสานะ
แล้วสุดท้ายไอ้ที่บนบานสารกล่าวไว้เป็นจริงฮะ
ไม่ต้องไปต่างประเทศแล้วก็ดีใจเนอะขออะไรไว้แล้วได้ตามนั้น
ก็เลยต้องมาแก้บนครับและเมื่อมาแล้วนี่
ได้เจอกับนาคน้อยมาอวดโฉมแล้วก็มาโชว์การไล่รำแบบนี้
เพราะว่ามีพ่อจ้ำชวการคำวรรษาเป็นพ่อจ้ำประจำคำชโนธ
เป็นผู้นำในการทำพิธีแก้บนนะครับ
และที่พลาดไม่ได้อย่างที่เห็นให้ดูตั้งนานแล้วนะ
ก็คือลีลาการไล่รำของนาคน้อยนานจะมาที
หลายคนก็เพ่งเล็งไปที่มือของนาคน้อย

ก็มาโผล่ที่แผงลอตเตอรี่ตรงนี้เลยครับ
เขาบอกว่าไอ้เลขเด็ดเลขดัง
ไอ้เลขตามนิ้วมือของนาคน้อย
ที่แบบว่า เออ ขายเกลี้ยงแล้ว กรีดกราย
ไม่เหลือแล้วหาซื้อไม่ได้แล้ว